กันที่เรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนนะคะคุณผู้ชม
ให้กับผู้ว่าชัดชาติเพื่อให้ผู้ว่าไปส่งต่อให้กับเด็กนักเรียน
โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครแสนกว่าใบ
ดีมากเลยนะคะเป็นอะไรที่แบบโอ้ดีต่อใจมากเลยนะคะ
คำนึงถึงความปลอดภัยของน้องหนูที่จะต้องโดยสารรถมอเตอร์ไซค์ไปเรียนนะคะ
เครือข่ายประกันวินาศภัยค่ะเป็นผู้นำหมวกกันน็อก
มามอบให้กับอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะคะ
เพื่อส่งต่อให้กับน้องนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร
สวมหมวกนิรภัยหรือว่าหมวกกันน็อกให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
โดยเฉพาะนักเรียนที่ต้องเดินทางโดยรถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค
เพื่อป้องกันลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนน
โรงเรียนไหนที่ตรวจสอบแล้วว่าสวมใส่หมวกกันน็อกครบ ร้อยเปอร์
จะได้รับเงิน ห้าหมื่น บาทด้วย

งานนี้ค่ะมีนักเรียนจากโรงเรียนมหันนภารามเป็นตัวแทนมาร่วมรับมอบด้วยนะคะ

ว่าอาจารย์ชัดชาติเนี่ยก็เดินทางไปส่งนักเรียนที่โรงเรียน
อยู่ห่างจากสารวการกรุงเทพไปสักประมาณหกร้อยเมตรนี่ไปด้วยกัน
ระหว่างทางก็มีการพูดคุยกับเด็กนะ
ถึงผลการเรียนอาชีพในฝันตอนโตอยากเป็นอะไร
แม้แต่เรื่องอาหารกลางวันก็ยังคุยกันด้วยนะคะ
แล้วตลอดทางเนี่ยอาจารย์ชัชชาติโอ้โหแฟนคลับเยอะ
ทักทายกันตลอดทางเลยอยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ

พ่อ นี่คือความน่ารักนะคะของเด็กๆนะคะอาจารย์ชัชชาติเนี่ยไปส่งเด็กๆจนเข้า
ประตูโรงเรียนแล้วก็มีการถ่ายภาพหมู่เป็นที่ระลึกด้วยนะคะนี่โบกไม้โบกมือกันค่ะ นะฮะเรียบร้อยนะคะส่งเด็กกลับถึงโรงเรียน
ค่ะพี่อุ๊ดขอเดี่ยวทรัมเป็ตเพลงอะไรรู้ไหม When a Child is Born ให้อาจารย์ชัชชาติฟังอีกด้วยนะคะ

โอ้โห เพราะเลยนะ เพราะทีเดียว

พี่เบิร์ตเป่านะคะลมมันจะออกทางอื่น
จะเหมือนไอซะมากกว่า
มันจะมีอย่างอื่นด้วยนะพอเถอะ